คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเราเสนอเรื่องราวคุณป้าอำนวย

คุณป้าอำนวยที่ถูกเพื่อนบ้านมาล็อกกุญแจมารื้อรั้วบ้านนะครับ
แล้วก็บอกว่าเพื่อนบ้านเขาเป็นเมียทหารด้วย
นี่ขนาดป้าอำนวยบอกว่าจ่ายตังค์ไปให้แล้วสามหมื่น

วันนี้เรามีความคืบหน้าแต่เผื่อคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะฮะ มันมาเลยทำไมน่ะ มันติดหนี้กูเท่าไหร่ ชื่ออภิสิทธิ์นะคะ
นะคะ ทำไมเอาเงินเขาตั้งสามหมื่น โอ้ละ ถ้าไม่ มาลงมาถมดินมาทำอะไรทั้งหมดตั้งเป็นแสนสองเนี่ย เรามายื่นให้มือ ฮะเจ้าบอกว่า ขอให้หน่วยมันมาอยู่ แต่ไอ้ราบก็ไม่ไล่แต่ยายน้อย กูไม่เห็นได้ไล่มึงไปไหน ไม่ได้ว่าเอาแล้วมันมาลอกบ้านไหมอะไร บ้าน เอา ไม่มันไม่ไล่ มันไงมาทำลาย ทรัพย์สินของคนอื่น อ่านี่แหละฮะเถียงกันไปเถียงกันมา
รั้วทำไมนะมันเกี่ยวกับเรื่องที่ดงที่ดินอะไรยังไงนะครับ
อำนวยคนที่ร้องเรียนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนบ้านที่เป็นคู่กรณีเนี่ยพาสามีที่เป็นท
มารื้อรั้วสังกษีที่บ้านของเธอ
โดยอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
และไม่พอใจที่เพื่อนของป้าอำนวย
ขับรถมาจอดหน้าบ้านก็เลยต้องมารื้อรั้วซะเลย
แล้วก็ล็อกกุญแจไม่ให้ป้าอำนวยเข้าอยู่อาศัยตรงนี้แล้วนะครับ

ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
คุณป้าอำนวยยังเล่าให้ฟังบอกว่าจริงที่ป้ารู้มา
ที่ดินผืนนี้เป็นที่หลวงนะแต่มันก็ยังคาบเกี่ยวไม่แน่ชัด
ว่าเป็นของใครระหว่างกรมชมประธานกับมหาลัยสงฆ์
ซึ่งป้าเองก็ย้ายเข้ามาก่อสร้างบ้าน
พร้อมกับชาวบ้านแถวนี้อีกกว่าสิบครัวเรือน
ตั้งแต่หกปีที่แล้วแล้วโดยที่คนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหานะ
มีเพียงที่ของป้านี่แหละที่ถูกเนี่ยคุณคู่กรณีเนี่ยมาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่
เรียกรับเงินสามหมื่นบาทเป็นค่าเซ้งเพื่อให้เข้าอยู่ได้
ซึ่ง ตอนนั้นก็ยินยอมจ่ายไปนะแต่พอเข้าพักอาศัย
ป้าถูกคู่กรณีกันแกล้งมาโดยตลอดเลยคุณ
เหตุการณ์ล่าสุดคู่กรณีอ้างว่าก็ไม่พอใจ
ที่เพื่อนของป้าอำนวยขับรถมาจอดขวางหน้าบ้าน
ทีนี้มันก็เลยลุกลามบานปลายจ้างคนมาล็อกบ้านของป้าอำนวย
แล้วก็เหตุการณ์ในคลิปก็คือรื้อรั้วสังกษีของบ้านป้าอำนวย
อำนวยนะก็กลัวเหมือนกันก็หนีไปนอนที่กระท่อมในสวนผักแทนนะครับ
ล่าสุดคุณผู้ชมเราต้องฟังอีกฝ่าย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคู่กรณีของป้าอำนวย
ก็คือป้าสุระป้าสุระเล่าให้ฟังแบบนี้
หลังเกิดเรื่องก็ไปแจ้งความส ภ.คุณหมอจะ บอกว่า ถ้า เราเข้ามายุ่งเรื่องนี้เนี่ย เมือง นครราชสีมา
เพราะจะดำเนินการฟ้องกลับ
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง

ป้าสุระบอกแบบนี้
บอกว่าฉันก็ไม่เคยขู่ไม่เคยเรียกเก็บเงินจากป้าอำนวยเลยสามหมื่น

ไม่เคยไปเรียกเก็บเงินจากผู้อยู่อาศัยรายอื่นด้วย
ส่วนคลิปการรื้อรั้วเป็นเพียงรั้ว
เป็นเพราะรั้วมันเอียงมันยื่นออกมา

ก็เลยให้เพื่อนบ้านแถวนั้นไปซ่อมแซม

แต่ทางฝ่ายป้าอำนวยกลับลื้อรั้วของตัวเองซะงั้น
แล้วก็ถ่ายคลิปวีดีโอเผยแพร่ออกมา
แสดงให้เห็นเหมือนว่าถูกรื้อบ้าน
นี่ทางฝ่ายป้าสุระคู่กรณีก็ชี้แจงแบบนี้

ผู้อาศัยเดิมทำสัญญาเช่ากับวัดพระนารายมหาราชวรวิหาร
และต่อมากรมชมประธานก็ซื้อที่ดินตรงนี้ไป
ส่วนป้าอำนวยไม่มีบ้านอยู่อาศัย
มาขออยู่อาศัยตรงที่ดินบริเวณนี้
ที่ผ่านมานะป้าสุระบอกว่าฉันก็ช่วยเหลือป้าอำนวยมาตลอด
ให้ย้ายชื่อมาอยู่ในทะเบียนบ้านของฉันด้วยซ้ำ
ส่วนประเด็นเงินสามหมื่นบาทที่ป้าอำนวยอ้างนะฮะ
ว่าถูกเรียกเก็บเงินจากฉันเนี่ยนะฮะ
สุระบอกว่าป้าอำนวยเคยนำมาให้เธอจริง
หลังจากสร้างบ้านเสร็จนำมาให้เพราะบอกว่าเป็นสินน้ำใจ
แต่ป้าสุระก็ไม่ได้ขอรับไว้ไม่ได้รับไว้
แต่ป้าอำนวยก็วางไว้ในบ้านคุณ

ป้าอำนวยก็มาขอเงินสามหมื่นบาทคืน
แสดงว่าฉันไม่ได้รับเงินเขามา

แล้วปมขัดแย้งมันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากนางอำนวยคำทงไปซิ่งที่ให้ บ้านข้างกันสองหมื่น

ยายน้อยแกเซ่งทำไมทำไมไม่ไว้อยู่ว่ะ
ลูกก็มีทำไมไม่ไหว้ว่ะ

ว่ากันเนี่ยสองหมื่นมันก็เอาเงินไป

รั้วมันพังคราวนี้เราก็ไปซ่อมแซมให้

ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วที่นี่ข้างหน้าน่ะ

ทำให้อย่างดีแล้วพวกมันลื้อกันเอง
คือมันก็โทษเราลื้อ

เรื่องไม่ตรงกันบอกไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้แจ้งความไว้แล้วเดี๋ยวตำรวจต้องตัดสิน